ตลอดทั้งวันนี้นะคะมีประชาชนที่เดินทางมาเข้าคิวรอกราบ
ถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า กันอย่างเนืองแน่นทีเดียวค่ะ
ทางกรรศก็คาดว่าช่วงวันหยุดยาว
โดยเฉพาะวันที่ ห้า ธันวาคมนี้นะคะ น่าจะมีประชาชนเดินทางมาถึงหลักหมื่นคน
ติดตามรายงานเรื่องนี้ได้จากคุณชฎารัตน์โภคธนวัฒน์ค่ะ เชิญค่ะ
วันนี้เป็นวันแรกที่สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชน
เข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
หลังจากปิดให้เข้าเมื่อสองวันที่ผ่านมา
ทำให้วันนี้มีประชาชนเดินทางมาเป็นจำนวนมากค่ะ
บริเวณท้ายแถวเต็นต์จุดพักคอยเข้าคิวรอกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่เก้ายังคงมีประชาชนทยอยเดินทางมา
โดยกลุ่มนี้เพิ่งจะเดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ต
พร้อมหอบหิ้วสัมภาระมาด้วยค่ะ
วราคมชมพูพันธ์บอกว่าเดินทางมาถึงท้องสนามหลวงในช่วงเย็น
แม้จะยังไม่รู้ว่าจะได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในเวลาใด
แต่ก็ยังคงรอเพราะทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ

ก็ที่จริงอยากจะ เดินทางมานานแล้วนะครับ
แต่เนื่องจากคิดแล้วว่าผมว่าวันที่ควรที่จะมาเนี่ย
ผมเลือกวันวันที่ช่วง สาม สี่ ห้าเนี่ยแหละครับ
ที่ตั้งใจมาเพราะว่า ทุกๆปีเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยก็จะมากล่าว
หรือมาพูดอะไรกับเราในช่วงวันที่ สาม สี่
ส่วนคุณลุงคนนี้อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี และป่วยเป็นโรคเกาต์
ไม่สามารถเดินไกลได้จึงต้องนั่งรถเข็นวิวแชร์
และรับประทานยาทุกวันแต่ตั้งใจเดินทางมา
กราบถวายบังคมพระบรมศพด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
หาที่สุดไม่ได้
ครั้งแรกก็รู้สึกดีใจมากเพราะมาได้กราบพ่อหลวงของเรา
ชาตินี้ก็มีหนเดียวเนี่ยลูกพ่อจะได้มากราบท่านนะ
ทำไมต้องนั่งวีลแชร์ด้วยคะ

ก็บอกว่าชาทั้งสองข้างไงชาสองข้างเดินแค่มันจะล้ม

เข้าเฝ้าถวายท่านสักครั้งหนึ่งในชีวิต

ด้านเจ้าหน้าที่และจิตอาสาจากภาคส่วนต่างๆ
ยังคงอำนวยความสะดวกให้ประชาชนอย่างต่อเนื่อง

และรอบพระบรมมหาราชวังตลอดทั้งวันค่ะ
สำหรับยอดของประชาชนที่เดินทางมา

ล่าสุดกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย
บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังแจ้งว่า
มีจำนวนประมาณ สามหมื่นสองพัน กว่าคนค่ะ
โดยคาดว่าในวันที่ห้าธันวาคมนี้นะคะ
จะมีประชาชนเดินทางมาอีกจำนวนหลายหมื่นคนค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท้องสนามหลวงค่ะ